ไปดูเหตุอุกอาจในพื้นที่สมุทรปราการ
สมุทรปราการโหดอีกแล้วค่ะอุกอาจกลางดึก
หลังจากที่มีคนร้ายสองคนสวมหมวกกันน็อกเต็มใบ
ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนสองกันเข้ามาในหมู่บ้าน
ซึ่งหมู่บ้านจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นหมู่บ้านของสถาปนิกหนุ่ม
จากนั้นหนึ่งในคนร้ายบุกเข้าไปในบ้านแล้วใช้ปืนกระหน่ำยิง
ปังปังปังปังปังห้านัดวงจรปิดบันทึกภาพไว้ได้ค่ะ
โอ้โห อุกอาจมากพี่คิง คือบุกมายิงถึงบ้านเลยแล้วก็หนีไปเลยเหรอฮะเนี่ย
ใช่ค่ะบ้านป่าเมืองเถื่อนมากสมุทรปราการนะคะเนี่ยค่ะ
จังหวะแรกคือมีหลายมุมมากกล้องวงจรปิดหลายมุมในพื้นที่ของหมู่บ้านของตัวผู้ตายเนี่ยนะคะ
ตั้งแต่เนี่ยค่ะจับภาพเข้ามาเลยซ้อนสองกันเข้ามา
เสร็จแล้วคนซ้อนท้ายค่ะลงจากมอเตอร์ไซค์แล้วก็เอาปืนเข้าไปจ่อยิงสถาปนิกหนุ่มถึงในบ้าน
เจ้าตัวโดนยิงก่อนจะมีการวิ่งกระเสือกกระสนหนีตายเข้าไปในบ้านแล้วก็เป็นล้มสุดตายคาตักแม่
จากนั้นคนร้ายทั้งสองคนเนี่ยค่ะก็กระโดดขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขับหลบหนีไป
คุณผู้ชมดูนะคะเนี่ยผู้เสียหายยืนอยู่ โอ้โหแล้วคือเขาโดนยิงแบบเต็มเต็ม
โดนจ่อยิงในระยะประชันชิดแบบนี้เลยค่ะบุกเข้ามาถึงบ้านนะคะ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านทาวน์เฮาส์ชั้นเดียว
ในซอยสองตำบลคลองปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นสถาปนิกหนุ่มทราบชื่อคือนายพงษ์อนันต์พุทธทวีหรือว่าเต๋อ
เต๋อวัยยี่สิบแปดปีนี่คือสภาพศพเขา ตายคาตักแม่นะคะ
ทีนี้เขาถูกยิงตามร่างกายหลายแห่งเลยค่ะเจ้าหน้าที่แม้ว่าจะพยายามเร่งช่วยเหลือ
หรือว่านำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วแต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตเขาเอาไว้ได้
เห็นบอกว่ามีบาดแผลถูกยิงที่บริเวณหน้าท้องสองนัดแผ่นหลังสี่นัด
มีร่องรอยคราบเลือดอยู่ที่พื้นบ้านเต็มแบบนี้เลยกระเซ็นเต็มผนังเต็มพื้นหมดเลยนะคะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ตรวจสอบดูเบื้องต้นเห็นบอกว่าที่บ้านของเขายังมีเอ่อ
ตัวหัวกระสุนเนี่ยตกอยู่อีกสองนัดด้วยก็มีการเก็บไว้เป็นหลักฐานแบบนี้นะคะ
ขณะที่ด้านของน้าสาวผู้ตายเล่าว่า ก่อนเกิดเหตุเนี่ยหลานชายตอนนั้นเนี่ย
กำลังนั่งดูบอลกับเพื่อนอีกสองคนอยู่ในบ้านตามปกติเลย แต่แล้วจู่ๆก็มีคนร้ายบุกเข้ามายิงห้านัด
แบบที่คุณผู้ชมได้ยินเสียงปืนดังสนั่นจนกระทั่งเป็นเหตุให้เขาตายคาบ้านแบบนี้นะคะ
แล้วคนร้ายก็หลบหนีไปหลบหนีแบบลอยนวลด้วย
ขณะที่ด้านของพี่ชายผู้ตายนายเอกศิลป์ค่ะนายเอกศิลป์เนี่ยบอกว่าน้องชายเนี่ยกับตัวเองอยู่บ้านคนละหลังกัน
แต่ก็ไม่ได้ไกลกันมากนักนะจังหวะที่แบบเกิดเหตุก็ได้ยินเสียงปืนชัดเจนเลย
ส่วนตัวคนก่อเหตุเองก็ขับหลบหนีไปในขณะที่คนในบ้านก็พยายามตะโกนขอความช่วยเหลือ
ตะโกนบอกว่าเฮ้ยรถคันนี้โดนยิงหรือว่ารถคันนี้แหละที่ยิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนมีชาวบ้านแถวนั้นก็พยายามออกมาดู
แล้วก็เห็นว่าเฮ้ยมอเตอร์ไซคันนี้แหละที่ยิงน้องชายคือมีคนช่วยถีบมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ
เหมือนจะพยายามถีบมอเตอร์ไซค์คนร้ายแต่ถีบไม่ได้ถีบไม่ทัน
แล้วก็ไม่สามารถที่จะสกัดคนร้ายเอาไว้ได้ก่อนหลบหนีไปนะคะ
ขณะที่ตัวฝั่งของครอบครัวคนเสียชีวิตเนี่ยเขาก็ทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าเจ้าตัวเองเป็นสถาปนิกนั่งดูบอลอยู่ไม่เคยมีปัญหากับใคร
ไม่เคยไปแบบมีเรื่องมีราวกับใครแต่สุดท้ายโดนบุกยิงตายคาบ้านแบบนี้
ลองฟังเสียงพี่ชายหน่อยค่ะ น้องผมไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครเลย
ทำไมไม่พูดไปจากันทำไมต้องมายิงกันอย่างนี้ครับผมอยากฝากให้ตำรวจกลับให้คนร้ายให้ได้เร็วครับผม
ผมแค้นผมทนไม่ไหว มัน คือมันแลกถ้าเกิดมันคิดว่ามันแลกอย่างนี้ได้ผมขอเลย
โอ้โหน้ำตาพี่ชายค่ะพี่คิงคือเขาคงทำใจไม่ได้ที่สูญเสียน้องชายไป
คือน้องชายหรือว่าตัวคนตายเนี่ยมีอาชีพเป็นสถาปนิก
ไหนจะเป็นเรื่องความขัดแย้งส่วนตัวขัดผลประโยชน์ไหมเรื่องงงเรื่องงานต่าง

พยานแวดล้อมที่เกี่ยวข้องต้องสอบปากคำทั้งหมด
เพราะว่ามันอุกอาจเหลือเกินนะคะ
ซึ่งเบื้องต้นตำรวจบอกว่ายังไม่ตัดประเด็นใดทิ้ง
อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานกล้องวงจรปิด

เพื่อตามล่าตัวมือยิงมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ